เอามาดูคู่จิ้นคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับเชียร์ที่คำพรแล้วก็เต้ยพงศกรนั่นเองค่ะ

ด้วยความเคมีมันเข้าขากันไงคุณ

งานนี้ทั้งคู่ก็เลยเสริมความฟินจิ้นแตกด้วย
แม้สุดท้ายจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์คู่กัน
เพราะว่าเต้ยเนี่ยติดภารกิจบนเวทีอยู่นะฮะ

แต่ทั้งคู่ก็ยอมรับว่าการกลับมาร่วมงานกันครั้งนี้

แล้วก็งานทั่วไปถ่ายนิตยสาร
อะไรอย่างเงี้ยครับ หลายคนก็คาดหวังว่าเออน่าจะสัมภาษณ์คู่กันมาออกงาน

ไม่

หายจากการมาขึ้นเวทีคู่กันมาสักพักนึงแล้วอะค่ะ

ขอบคุณนะคะที่ยังให้พวกเรามีอิทธิพลอยู่
เอาเป็นว่าขอให้ได้เรียกพวกเรามาเถอะค่ะ

หลังจากที่น้องหมาตัวโปรดเนี่ยน้องไม้หมอนอันนี้ชื่อน้องหมาเขานะคะ

ถูกสุนัขบริเวณหมู่บ้านเดียวกันทำร้ายค่ะก็ได้รับบาดเจ็บแหละ
ก็เลยฝากข้อคิดในการดูแลสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกเพื่อนบ้านกระซิบบอกไปด้วยจ้ะ
เชียร์แค่มีความรู้สึกว่าการที่จะปล่อยสุนัขที่คุณดูแลเนี่ยออกมาโดยไม่ออกมาติดตามไม่ออกมาเดินดูความเรียบร้อยเนี่ยเชียร์ว่ามันไม่ใช่ความรับผิดชอบที่ดีคือเราไม่ได้อยากให้เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นบ่อยๆเราก็สงสารทั้งชีวิตสัตว์แล้วเราก็อยากให้
การรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยมันเกิดขึ้นและโดยเฉพาะรับผิดชอบต่อชีวิตสัตว์ที่คุณดูแล อย่างที่เชียร์พูดนะคะไม่ว่าเราจะเป็นคนเลี้ยง

อาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับคนอื่นก็ได้นะคะ